ช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับบ้านเรา
ใช่ค่ะท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะฮะ
กรุงเทพนี่ไม่ต้องห่วงฮะ ร้อนไม่ต่างค่ะ
เมื่อเสาร์อาทิตย์ผมไปนครศรีธรรมราชมา
มีฝนตกเบาก็ถือว่าก็ช่วยคลายร้อนไปได้
แต่ว่าที่อีสานเนี่ยอันนี้เขาเจอพายุฤดูร้อน
อันนี้น่ากลัวนะฮะอันตรายนะครับ
บางที่เนี่ยลูกเห็บตกมาเนี่ยโอ้โหเป็นก้อนนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่น
นี่ฮะพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำเข้าไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
โรงเรียนเอกชนเศษคอนกรีตเศษกระจกเนี่ยมันหล่นลงมา
แล้วทับเด็กนักเรียนของโรงเรียนเสียชีวิตไปคนนึง
เป็นหนูน้อยอายุแค่สี่ขวบเท่านั้นนะครับนักเรียนหญิงยังอยู่ในชุดพละอยู่เลยนะครับ
แล้วก็มีครูบาดเจ็บอีกสองคนนักเรียนบาดเจ็บอีกสองคนนะฮะ
เป็นช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ของสพบ้านเป็ด ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุคอนกรีตชั้นสาม ของอาคารของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ริมถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นนครราชศรีมา
ในพื้นที่บ้านโคกฟันโปงตะบนบ้านเป็ดอำเภอเมือง
ตกลงมาทับเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลเสียชีวิตคาที่หนึ่งศพ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณห้องโถงนะฮะ
เป็นห้องถงหลังคาสูงตรงกลางของอาคารสามชั้นบนพื้นเนี่ย
มีเศษพื้นปูนแตกกระจัดกระจายแล้วมีเศษเหล็กกระจายเกลื่อนกลาดไปหมด
พร้อมกับศพของเด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลวัยสี่ขวบในชุดพละ
คนเจ็บเป็นครูสองคนนะครับกับนักเรียนอีกสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบสวนครูที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ทำให้ทราบว่า เมื่อเย็นที่ผ่านมามีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักมีลมกระโชกแรง
ไฟฟ้าดับด้วยขณะนั้นเด็กกำลังเรียนหนังสือกันอยู่ในห้องเรียน
เด็กก็พากันวิ่งออกมาจากห้องเรียนมารวมกันอยู่ที่ห้องโถงใหญ่
แล้วก็มีเสียงคล้ายฟ้าผ่าลงมาที่บริเวณหลังคาสูง
แล้วเศษคอนกรีตเศษกระจกมันก็พังฮะถล่มลงมา
แล้วก็ทับน้องที่เป็นนักเรียนหญิงอนุบาลสี่ขวบน้องเสียชีวิตคาที่เลย เนี่ยฮะ อืม
มันลงมาเยอะมากเพราะว่าน้องสี่ขวบเนี่ยโชคร้ายไปโดนแท่งคอนกรีตขนาดใหญ่
ทับเข้าที่ศีรษะพอดี แล้วก็โดนที่ส่วนขาด้วย
ส่วนสาเหตุที่หลังคาคอนกรีตของอาคารพังถล่มลงมานะครับ
ยังไม่ทราบแน่ชัดครับเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเกิดจากอะไร
เกิดจากฟ้าผ่าเกิดจากลมแรงเกิดจากฝนฟ้าพายุฤดูร้อนที่พัดเข้ามาหรือเปล่า

มันเป็นก้อนใหญ่ไงบางชิ้นมันร่วงลงมามันใหญ่มากอะ
พอมาโดนแล้วแบบ น้องนี่โชคร้ายมาก
ลงที่๔๓พอดีเลยครับใช่